มีข่าวเมาส์ในโลกออนไลน์

โดยลองได้อ่านโดยลองตามข่าวนี้เลยว่า

ปั๊บ มีข่าวตามมาว่าเนี่ยช่วงนี้คุณพลอยไม่มีละครเลย แล้วมีข่าวตาม
คือกำลังจะออนแอร์เรื่องสายลับป่วนรักที่จะถ่ายกับ เนี่ยสายลับรักป่วน
หลังจากนั้นคือถ่ายมานานแล้วเขาว่าเอ๊ะแต่ก็ไม่มีอะไรจะต่อเลย
เพราะเขาเซ็นสัญญาแค่แบบปีต่อปี
ล่าสุดก็มีคนเมาว่าเนี่ยเห็นว่าจะไปเซ็นอยู่กับช่องเจ็ด
อยากไปเล่นละครคู่กับพี่อ้ำตอนนี้เหมือนมีคนจองว่าจะให้ประกบคู่กับพี่อ้ำ
แล้วใครจะเป็นนางเอกแล้วไปประกบกันขนาดนั้นน่ะเนอะ
นางเอกคู่ไงคะพระเอกก็สองคนอาจจะเป็นพระเอกคู่กับพี่วีวิรภาพ

ชายกลางก็ต้องตัวใหญ่ดิคุณหนุ่มคุณนี่ยังไงชายกลางที่ตัวเล็กได้ไง ไม่ได้ไม่ภูมิฐานขนาดนั้นอย่างเดียว วีรภาพว่าคุณต้องไปลด
น้ำหนักสักนิดนึงนะ ฝากนี่ฝากไปนะฝากเราสนิทกัน จ้า ก็เล่นดี
พูดกล้าพูดนะ ช่วงหน้าณเดชน์บอกว่า ว่าหมอดูมาทักว่าณเดชน์กับยาย่าเป็นคู่ ณเดชน์บอกอะไรกัน

ก็จะส่งเสริมกันอย่างดีเลยทีเดียว